คุณผู้ชมค่ะมากันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่า
ตัดไม่ตัดเดี๋ยวรู้กัน

ตัดไม่ตัดดีนะคะถาม เอฟ ซี ว่าตัดผมดีหรือเปล่าเออก็เลยทำให้
ก็ดีนะจะได้เปลี่ยนลุคบ้างก็บอกว่าโอ้คนสวยตัดทรงไหนก็สวยมีบางคนแนะนำด้วยนะคะบอกตัดทรงแบบขอเกาหลีเกาหลีนะพี่นะเออเพื่อนร่วมวงการอย่างสาวพิมพิมมาดาค่ะก็เข้ามาเชียร์นะว่าตัดทรงผมบ๊อบไปเลยค่ะสั้นไปเลยแบบนั้น นะคะแต่กลุ่มที่เบรกเอาไว้ก็มีไม่อยาอืมกให้ตัดก็มีค่ะบอกผมสวยขนาดนี้จะตัดลงได้ยังไงดูแล
มาอย่างดีเสียดายแทน งานนี้ก็คงจะต้องมาวัดใจนะคะว่าพี่นุ่นวรนุชเนี่ยจะตัดหรือไม่ตัดหรือว่าจะเลือกทรงไหนดีนะคะ
แต่ว่าที่ต้องยอมรับเลยว่านุ่นวรนุษย์เนี่ย
เธอเป็นผู้หญิงที่ผมสวยจริง
คือภาพจำเขาเนาะเป็นคนผมยาวแล้วผมสุขภาพดี
แล้วเขาก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะต่อเนื่องมาหลายปีแล้วสำหรับยาสระผมนะ
แล้วก็ด้วยความที่เป็นสาวสุขภาพดีผมดีแบบนี้
เราก็เลยขอพาคุณผู้ชมนะย้อนไปดูทรงผมเก่า
ที่พี่นุ่นเนี่ยเคยทำไว้สักหน่อยก็แล้วกันนะคะ

ถ้าสมมุติว่าต้องตัดผมสั้นจริง
นี่เลยคุณเออเป็นยังไง
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสั้นแบบว่าซอยบางตรงปลายนะ
เธอก็เคยลองตัดมาแล้วค่ะ ตามยุคตามสมัยแหละ

สไลด์ปลายผมเรียกว่าเป็นทรงยอดฮิตยุคนึงเลยก็ว่าได้นะ
หรือว่าถ้าผมสั้นเสมอหูแบบนี้
อ้าว โอ้โหเป็นยังไงบ้าง

เออจะบอกว่าคนสวยทำทรงไหนก็สวยค่ะ

เออก็น่าจะเป็นคาแรคเตอร์ในละครลุคนี้แหละเนาะ

นี่คือเป็นหน้าม้าแบบเบา

ก็เคยทำผมทรงนี้อยู่ช่วงนึง
เรียกว่าสวยแล้วก็หน้าเด็กหลายคนชื่นชอบทรงนี้เหมือนกันนะ

แต่ว่าทรงนี้ก็เป็นที่คุ้นเคยเหมือนกันนะคะ
เขาเรียกว่าทรงฟาร่าฟาเอยฟาใจจ้า
ให้ดูเป็นสาวบุคลิกที่แบบดูภูมิฐาน

แล้วก็บอกเลยทุกทรงเนี่ยเอาอยู่จริง

ผมใดตรงเรียงสวยงาม
น่าจะเป็นทรงที่หลายคนชื่นชอบนะ
แล้วก็ทรงนี้แหละก็น่าจะเป็นภาพจำของพี่นุ่นนี่แหละค่ะ